จากเป็นเห็ดยักษ์แล้วยังมีควันพวยพุ่งออกมาอีก

ดังนั้นความแปลกแบบนี้จึงเป็นที่มา

และบอกว่าเคยมีคนถูกหวยติดต่อกันมาสองงวดแล้วนะครับ
นี่ฮะ แปดสิบแปด หมู่สี่
บอกเลขก่อนเลยนะฮะบอกเลขก่อนเลยนะฮะ
ส่วนนี้เป็นเห็ดขนาดใหญ่ลักษณะประหลาด

มีควันพวยพุ่งตลอดเวลาคุณสังเกตดี
ควันอะไรยังไงเนี่ย เขาบอกมาจากเหตุ เออนะฮะเป็นบ้าน ควันธูปหรือเปล่า มาจากเหตุ
แม่ปาร์คอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
นะครับ เออเนี่ย มีควันออกมา เออนะฮะ มีไอไอออกมาจากเห็ดเนี่ยนะครับ อ๋อนี่ควัน สังเกตเห็นจะเป็นควันออกมา อืม ค่ะ

ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเห็ดแข็งธรรมดาจึงไม่ได้สนใจ
ต่อมาอีกหนึ่งเดือนก็พบว่า เหตุดังกล่าวไปแปดวันนี่
เริ่มมีสีเหลืองออกทองแล้วนะครับ
ออกมาทางด้านล่างเป็นชั้นคล้ายขนมปัง
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เริ่มมีควันพวยพุ่งออกมาจากเห็ด
ทำไมมีควันออกมาได้ก็เลยแปลกใจ
เพื่อนบ้านทราบข่าวต่างพากันมาพิสูจน์ควัน
แล้วก็แน่นอนเอาควันทูบมาด้วย

เจ้าของบ้านบอกว่ามีชาวบ้านจากสุโขทัย
โอ้โหเดินทางมาถึงแพร่แล้วก็มาดูว่า

แล้วก็บอกว่าเป็นเห็ดลินจือ
แต่เจ้าของเองก็บอกว่าส่วนตัวก็ไม่แน่ใจ

ก่อนหน้านี้ชาวบ้านที่ไปดูก็ได้เลขเด็ดไปเสี่ยงโชค
ถูกหวยติดต่อกันแล้ว
และตัวเองก็เคยถูกมาด้วยกัน
สองงวดเช่นเดียวกันนะครับ

อยากให้มีเจ้าหน้าที่เข้าไปพิสูจน์ซะหน่อยนะฮะ

แต่บ้านเลขที่ แปดสิบแปด นะครับ

คนจะได้ไปดูว่าเป็นของแปลก